ดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องราวของความเชื่อ
เรื่องของความเชื่อยังไม่หมดเพราะว่านี่เพิ่งต้นเดือน
แต่ยังไม่ได้เล่าอะไรมากมายเล่าให้ฟังเฉยว่า
มีคนเขาไปแก้บนกันเยอะ
ช่วงนี้คนที่ถูกรางวัลก็จะนิยมไปแก้บน
ส่วนใหญ่ของที่แก้บนก็จะมีอะไรบ้างคะคุณ?
โอ้โหผลไม้หัวหมูไข่ต้มไก่ต้มอะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่
คุณเคยเห็นคนเอาวุ้นมาแก้บนไหมล่ะ?
วุ้นเหรอ ขนมหวานเหรอ ขนมหวาน

ถาดเนี่ยคุณผู้ชมไปดูกันว่าไปแก้บนที่ไหนกันค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้สี่มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เห็นไหมคะวุ้นเต็มไปหมดเลยแบบนี้ครับ
วางเรียงรายเยอะแยะสามสิบถาดอย่างที่บอกไปนะคะ
อย่าตรงเข้าไปขอซื้อเขานะคะเขาไม่ได้มาวางขายนะคะ
แต่ทั้งหมดนี้เขานำมาแก้บนเห็นไหมมาพร้อมกับชุดไทยสวยงาม ครับ
คนที่นำวุ้นมาแก้บนก็คือคุณพี่สุพรรณีอุบัวบน
อายุสามสิบแปดปีค่ะคุณพี่เสื้อสีเหลืองนะคะ
เจ้าของร้านวุ้นสมใจเป็นชาวปฐุมธานี
ก็คือจริงแล้วคุณพี่เขาขายวุ้นอยู่ในจังหวัดปฐุมธานี
คุณพี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
ก่อนวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ยตัวเองเดินทางมาที่อาสมแห่งนี้
แล้วก็มาขอโชคขอลาบกับพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเฮง
หลังจากนั้นก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่กันหน่อย
ก็เลยซื้อไปเลขแปดเก้า ซื้อมาห้าใบ
พอถึงวันประกาศผลปั๊บโอ้โหถูกรางวัลไปเลยจ้า
เลขท้ายสองตัว
รับโชครับทรัพย์กันไปเลยคุณค่ะซื้อเก้าแปดมาห้าใบค่ะ
ก็เลยนำวุ้นที่ตัวเองขายเนี่ยเปิดร้านขายวุ้นอยู่แล้ว
มาแก้บนอย่างที่เห็นกันเอาดวงดีดวงเฮงไปอีก
อยากเป็นคนดวงดีดวงเฮงกับเขาบ้างต้องทำยังไงคะ
เอ้าก็ต้องไปทำบงทำบุญดิฮะ
ใช่ไม่ใช่ไปขายวุ้นนะ
อยากเป็นคนดวงดีดวงเฮงก็ต้องคิดดีทำดีพูดดีแค่นี้แหละ
เรื่องของดวงนี่มันไม่เข้าใครออกใครเนาะ